โหอย่างที่เชอรี่ร้องเพลงเลยค่ะ
ล่าสุดค่ะพี่เสกโลโซพร้อมกับทีมทั้งวง

เล่นโชว์สดให้บันเทิงไทยรัฐได้ดู

โอ้โหโอ้โห

Did you?
Love you.
เ

พี่เสกเขาร้องให้ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐเลย
เดี๋ยวถามพี่แจ๊คก่อนที่มาเปิดห้องซ้อมนี่คือไงจะมีคอนเสิร์ตเหรอ?
ใช่ถูกต้องนี่ไงตามพาดหัวเลยค่ะ
คอนเสิร์ตโลโซ ยี่สิบห้า ปี

คือก่อนหน้านี้พี่เสกโลโซแกก็มีข่าวเยอะนะคะ
คือครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่แกจะกลับมาเจอกับเพื่อนยุคดั้งเดิมเลยนะ
คือแกบอกว่าตอนนี้สุขภาพแข็งแรงอารมณ์ดีสดใสนะคะ
แต่อยากจะโฟกัสเรื่องการซ้อมก่อนเดี๋ยวเขาจะแถลงข่าว
และในห้องซ้อมนี่มีภรรยาเขาสุดที่รักเขาพี่การ

เขาจะมาเคลียร์ข่าวล่าสุดเธอคุณผู้ชม
นี่ข่าวนี้พี่การเขาชนะคดีเสียโป้นะ
คือชนะไม่เท่าไหร่นะคะล่าสุดดิฉันตกใจมากเลย

คือคำพิพากษาให้เสียโป้เนี่ยชำระเงินต้นพร้อมกับดอกเบี้ยทั้งหมด

ซึ่งการคืนเงินต่างจะปล่อยให้เจ้าหน้าที่

ทางนี้พี่การก็บอกตามสไตล์แกนะคะ
พี่เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยพี่

กรรมของการอาจจะไปทำเขาไว้ก็ได้ก็ยอมรับ
ก็อโหสิขออโหสิเขาเขาก็

นายเสียโป้โป้อานนท์เนี่ยไว้

ตอนนี้เปลี่ยนเป็นคนใหม่ละไม่ให้ใครละ ตอนนี้ใครมาชวนลงทุนทำอะไรจะ ไม่ทำอะ เอาจริง
เมาส์หลังไมค์พี่การก็ต้องพักนะอันนี้แบบ
ในฐานะน้อง เอาก็ก่อนหน้านี้น้องเสือก็โดนโค้งก็อย่างเงี้ยแกเชื่อใจคนง่าย เอาเป็นว่าก็ให้ผ่านพ้นไปนะคะพี่การ เจ็ดสิบสาม ล้านเยอะมากจริง ๆ หนูในฐานะน้องก็ฝากหน่อย เป็นห่วงเป็นห่วง
พี่การแกก็เป็นคนใจดีนะ เอาเป็นว่าโฟกัสที่คอนเสิร์ตพิเศษดีกว่า ยี่สิบห้า ปี Reunion โลโซนะเดี๋ยวรอติดตามกันนะคุณผู้ชมนะไหนก็ไหนๆก็พูดเรื่อง หาแต่ยังไงมาใช้